รับซองจากทีมงานของผมนะครับนำแผ่นป้ายที่มีคำใบ้อยู่นั้น
คุณพลากุ้งมีเวลาหนึ่งนาทีที่จะทายให้ลูกทีมของคุณ
เอาเอาเลยเอาเลยมาใบ้คำเอาเอามา ใส่แมส

ตัดตัด

หมาหมา ใส่อะไรใส่

มากระเป๋า มากระเป๋า

หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่สิบ นี่ฮะสิบ

ครบใช่ไหมผมไปแล้วนะเชฟโอเคไปไปไปเสร็จแล้วเสร็จ แล้วไป ไปเลย เอา พี่ไปดิ
เรายังไม่หมดเลยเฮ้ย ไอ้บ้า เฮ้ยแล้ววะ

ก่อนเขาไปหลังเขาก็มา

ใช่เราเป็นคนดีมันอยู่ไม่รอดของสังคมนี้หรอก
ถูกต้องถูกต้อง

ไม่ได้แล้วไม่ได้นะ มีข้าวซอยแล้วใช่ไหม

สุดทิพย์ป้ายสุดทิพย์โอเค นี่ไง ป้ายเบลเลอร์เลย นี่ไง เฮ้ย

เติร์ดว่าสวนทิพย์นี่แพงที่สุดแน่แล้ววันเนี้ย

มันดูแบบทางเข้าดู grand กว่าอันอื่นนะ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวนหกร้อยบาท
ทีมคุณพระกุ้ง วางเงินจำนวน สองพัน บาท ไปไปไป

แป๊บเดียวแป๊บ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อะไรวะ เอา พี่กอฟ เร็วดิพี่เร็ว วันนี้ เลยครับ
ร้านที่สองร้านสวนทิพย์
ร้านอาหารไทยต้นตำรับชั้นเลิศ
ท่ามกลางบรรยากาศบ้านเรือนไทยแห่งศิลปะวัฒนธรรม

พร้อมทั้งยังมีการการันตีความอร่อย
ด้วยรางวัลมิชลินสตาร์หนึ่งดาว
จากมิชลินไกด์กรุงเทพ สองพันสิบเก้า
ในด้านร้านอาหารคุณภาพสูงที่ควรค่าแก่การหยุดแวะชิม

ตั้งอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา

สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ

และเมนูที่เรานำมาให้ทานในวันนี้นั่นก็คือ

เมนูตำรับไทยโบราณที่ขึ้นชื่อของทางร้าน
ซึ่งความอร่อยอยู่ที่ส้มโอรสหวานอมเปรี้ยว
ยำใส่มะพร้าวคั่วกุ้งแห้งป่นถั่วฝักยาว
โรยด้วยหอมเจียวแต่งหน้าด้วยกุ้งกุลาดำต้ม
เมื่อได้ทานจะได้ความเปรี้ยวสดชื่นจากส้มโอ
และรสชาติหวานอร่อยจากน้ำยำ
เป็นเมนูโบราณที่เมื่อคุณได้ทานจะติดใจไม่รู้ลืมแน่นอนครับ

เอายำส้มโอมาหน่อยสิเอ
อยากจะกิน ยำส้มโอ สวัสดีครับ

ครับผม ได้สามจานนะครับ เอาไปลุยลุยลุยลุยลุยลุยมามามา

น่ากินมากอะ เนี่ย น่า กินจริงๆ กินเลย โอ้ด้วยไม่เผ็ด ไม่เผ็ดนะครับ ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ผมไม่ทัน
ย

เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้
ผมจะไม่ไหว
คุณ
ถึงคอแล้วอะบอกแล้วตอนนี้

ดื่มให้กับท่าเรืออันยิ่งใหญ่ของมึง

ร้านหน้าได้ข่าวใส่ไว้เยอะ

อ้าว

โอ้